นี้ค่ะเราก็เลยจะรวบรวมบรรยากาศที่พาคุณแม่ไปเที่ยวมาให้ชมกันด้วย
อย่างเช่นที่จังหวัดชนบุรีนะคะที่นู่นเนี่ยเขาก็มีการจัดกิจกรรมด้วยนะ
เป็นกิจกรรมวันแม่ไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆหนูๆเขามีวิธีบอกรักแม่แล้วเขาก็มีกิจกรรมวันแม่อะไรอย่างไรกันบ้าง ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศอุ้ยอบอุ่นชื่นมืดแล้วก็คึกคักสนุกสนานนะคะ
เขาจัดกันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศรีดรุณาอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
กิจกรรมนี้จัดขึ้นนะคะเพื่อให้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนยังเป็นแบบตัวเล็กๆอยู่เลยน้องๆหนูๆอายุไม่กี่ขวบเนี่ยนะคะ ค่ะ
ได้ทราบซึ้งและเข้าใจถึงความหมายและความสำคัญของแม่
เขาก็เชิญคุณแม่นะมาร่วมในกิจกรรมให้ได้กราบคุณแม่ไหว้คุณแม่แล้วก็มอบดอกมะลิ
โอ้โหซึ้งกันไปตามกันทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่งการแสดงออกถึงความกระตันอยู่
แล้วก็แสดงออกถึงความรักให้กับคุณแม่
หลังจากที่น้องได้แสดงความรักต่อคุณแม่แล้วนี่ค่ะคุณค่ะ

ต้องแสดงความสามารถด้วยโชว์ร่ายรำอันอ่อนช้อยสวยงามให้คุณแม่ได้ชม
คุณแม่บอกไม่เคยรู้เลยว่าลูกตัวเองจะรำเก่งรำสวยมีความสามารถขนาดนี้
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศรีดรุณาที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
แต่คุณคะ บางคนเนี่ยไม่ได้รำนะคะไม่ได้มาแบบแนวนุ่มๆนิ่มมาแนวนี้เลย

นี่มาออกกำลังกายโชว์เอาหรือว่ามาร้องไห้โชว์เอ๊ะหรือมาทำอะไรคะคุณ

โอ้โหคนนี้โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดา
ลูกคุณแน่เลยน้องใบตอง
ยังค่ะดิฉันยังไม่มีลูกค่ะ

ยังไงก็แบบเป็นความสนุกสนานของเด็กได้มาแสดงโชว์บนเวที

อาจจะยังไม่ได้ทานข้าวยังไม่ได้ดื่มนมหรือเปล่าลูกสาว

คุณแม่ให้กำลังใจอยู่นะ

ร้องไห้นี่แหละ เออ

บรรยากาศวันเด็กบรรยากาศวันแม่นะคะ
ก็จะมีน้องหนูมาแสดงความสามารถแบบนี้

แล้วก็มีบางคนที่อาจจะแบบยังตื่นเวทีอยู่นะคะ
อันนี้ก็เห็นได้ทั่วไปแต่ไม่เป็นไรถ้าหาก
ว่าน้องหนูที่เขาเป็นแบบนี้
ไปให้กำลังใจไปให้ความรักไปปลอบ

ครั้งต่อไปไม่มีร้องไห้แล้วเดี๋ยวร้องเพลงแทน

คือต้องบอกว่าลูกเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วทำ

ชมดูในช่วงวันแม่แบบนี้เขาจัดกิจกรรมกันหลายที่หลายจังหวัด ใช่